ตลอดระยะเวลาที่คสช.ให้เราหยุดทำกิจกรรมทางการเมือง
พรรคประชาธิปัตย์ไม่เคยหยุดนิ่งครับ
เราได้ ลงพื้นที่คุณอภิษฎเวชชาชีวะ คุณชวนหลีกภัยผม
เราได้ลงไปสัมผัสกับประชาชนทั้งประเทศ

เราพบว่า ส่วนใหญ่ของคนทั้งประเทศเนี่ยมีปัญหาเรื่องปากท้อง
เราก็ไปคิดว่าในขณะที่เขาเดือดร้อนเนี่ย
เราต้องคิดนโยบายเพื่อถ้ามีโอกาสเป็นรัฐบาลปั๊บ
เราต้องทำให้เศรษฐกิจฟื้นคืนมา
แล้วก็ให้ประชาชนพ่อค้ามีรายได้เพิ่มขึ้น

จึงผลิตชุดนโยบายที่ ใช้คำ สั้นๆว่าแก้จน สร้างคนแล้วก็สร้างชาติ
แก้จนเราก็มีนโยบายเป็นชุดนะครับ
เช่นเราจะประกันรายได้ให้กับพืชผลทางการเกษตร
ยกตัวอย่างเช่นเราเคยประกันรายได้ให้กับข้าว
เราก็จะคืบหน้ามาประกันรายได้ให้กับยางพารา ปาล์มน้ำมัน
เราจะประกันรายได้ให้กับผู้ใช้แรงงาน
ถ้าเขามีรายได้ไม่ถึงแสนสองหมื่นบาทต่อหนึ่งปีเนี่ย

เพราะเราคิดว่ารายได้แค่นี้มันไม่พอกับการดำรงชีวิตของเขา
เราจะเพิ่มคุณภาพของการศึกษา
เกิดปั๊บรับสิทธิ์หนึ่งแสนนะครับ
เหมือนที่คุณจอมฝันได้สัมภาษณ์คุณกรไปนะครับ
แล้วก็เรามีนโยบายที่ให้เด็กในศูนย์เด็กเล็ก
สามารถที่จะเรียนสองภาษา

แต่ว่าคนจนที่เขามีลูกที่เขาต้องการให้เรียนสองภาษา
ก็จะได้มีโอกาสจ้างครูสอนภาษามา
ตั้งแต่เขามีอายุสามขวบนะครับ
ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องที่เราคิดเป็นชุดนโยบาย

เน้นว่าเราจะต้องพัฒนาอุตสาหกรรม
ควบคู่กันกับคุณภาพชีวิตของคนในพื้นที่ อึ๊บ